ไปดูเรื่องของเกษตรกรที่เขาสามารถสร้างรายได้จากการเลี้ยงกบกันบ้างดีกว่า
กบสายพันธุ์นี้น่าสนใจคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าสามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีตัวอวบใหญ่

แบบนี้เลย
ไปติดตามพร้อมกันแล้วครับในช่วง

เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่
ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่ฟาร์มอบอบ
ของคุณนรงฤทธิ์คำมา

จังหวัดพยาวเขาใช้เวลาว่างจากการทำนามาเลี้ยงกบ
กบพันฟ้าสีทอง

และจะบอกว่าเขายังปูกระเบื้อง
เอาไว้ที่บริเวณพื้นบ่อให้กับกบอีกด้วย

คุณนรงฤทธิ์เลี้ยงกบเอาไว้ประมาณห้าสิบตัว
เพื่อเอาไว้บริโภคในครอบครัวเท่านั้น
แต่ว่าเจ้ากบพันฟ้าสีทอง
มาดันเลี้ยงง่ายฮะขยายพันธุ์รวดเร็วอีกต่างหาก

ตกใจเลยทีเดียวทำให้ตอนนี้คุณนรงฤทธิ์มีกบประมาณ
ตอนนี้สักสองพันสองพัน
โอ้มายก็อด
เขามีแต่โอ้มายก็อดแต่เนี่ยต้องร้องโอ้มายกบจริงๆ
เพราะว่ากบมันขยายพันธุ์เยอะมากขนาดนี้
เขาจึงเพิ่มบ่อเลี้ยงกบและปิ๊งไอเดียที่จะขายเพื่อสร้างรายได้ครับ
ว่าแต่มีกบเยอะขนาดนี้ดูแลมันยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็คือตอนเจ้ากับตอนเย็นสองวันสามวันก็ถ้าสาบ
กินน้ำกับเปลี่ยนครับ ต้องเอาทิ้งแล้วเอาน้ำใหม่เขาใส่

ซึ่งกบเหล่านี้จะโตเต็มวัยช่วงประมาณ ห้าถึงหก เดือนครับ
และสามารถนำไปขายได้

ส่วนกบชำแหละกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
ซึ่งกบพันนี้เนื้อจะแน่น
รสชาติอร่อยแถมกลิ่นขาวน้อยอีกด้วย
แล้วในแต่ละวันลูกค้าจะเดินทางมาซื้อกบที่บ้าน
จึงทำให้คุณนรงฤทธิ์และครอบครัว
มีรายได้เสริมจากการขายกบมากกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน

ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้เป็นอย่างดี
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ โอ้ my